ท่านประธานสภาที่เคารพครับ
กับผมนายแพทย์สุรวิทย์ขดสมบูรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย

ให้ข้อเสนอแนะรัฐบาล
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งห้า
ถึงความผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาล
ซึ่งนำไปสู่ผลกระทบที่รุนแรง

ในช่วง ปี สองพัน
ซึ่งเป็นผลจากความผิดพลาดล้มเหลว
ในการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมจึงขอเรียนถามว่า รัฐบาลได้มีการ สอบสวนลงโทษ
ผู้ที่เป็นต้นเหตุทำให้มีการระบาดใหญ่ของโรคโควิด
ในประเทศไทยที่ผ่านมาหรือไม่เช่น
นายสนามมวย เวทีลุมพินี ที่ฝ่าฝืนจัดชกมวยในต้นปี สองพัน
ทั้งทั้งที่รัฐบาลมีคำสั่งห้ามแล้ว ได้ทราบว่า ท่านมีการโยกย้ายไป
แต่ตอนนี้ก็ย้ายกลับมาที่เดิมอีกแล้วใช่หรือไม่
ผู้กำกับ การสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อที่ปล่อยให้เกิด
เปิดสถานบันเทิงฝ่าฝืนคำสั่งสบค ในปี สองพัน

สาม ขบวนการขนแรงงานเถื่อนข้ามชาติ
ที่ทำให้เกิดกระบวนการระบาดใหญ่ ที่จังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ยังเห็นว่าปัจจุบันก็ยังมีกระบวนการดังกล่าวทำงานกันอยู่
ทำให้ระบบบริการสาธารณสุขที่ดีของประเทศไทย
ไม่สามารถรองรับวิกฤตโควิดได้
ทั้งทั้งที่ประเทศไทย มีสถานพยาบาลมาตรฐานระดับต่างๆมากมาย
เช่นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย
โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก
มีโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดในทุกจังหวัด
โรงพยาบาลอำเภอ กระจายลงไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในทุกตำบล
ประเทศไทยมีอสมหนึ่งล้านคนเศษกระจายตามหมู่บ้าน
ดูแลพี่น้องประชาชนคนละ สิบถึงยี่สิบ ครอบครัว
โครงสร้างการสาธารณสุขของไทย
จึงได้รับการยอมรับและมีคำชมเชยไปทั่วโลก
แต่ในการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพัน
ด้วยการบริหารงานผิดพลาดของรัฐบาล
ทำให้ประชาชนคนไทยต้องไปนอนรอตามลานวัด

ไป ตามลานวัดเพื่อรอตรวจหาเชื้อโควิด
บางคนไปนอนรอหลายวันจึงได้ตรวจ
เมื่อตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด
ก็ไม่มีโรงพยาบาลใดรับเข้ารักษา
มีโรงพยาบาลหลายแห่ง
แจ้งว่าเตียงผู้ป่วยเต็มครับ

ปล่อยให้ผู้ป่วยโควิดถูกทอดทิ้งนอนตายตามบ้าน
ครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่า
การนอนตายตามบ้านบ้าง

โดยไม่ได้รับการรักษาอย่างน่าเวทนา

รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ได้ทำลายระบบสาธารณสุขที่ดีของประเทศไทย
ปล่อยให้คนไทย รอตรวจ รอเตียง รอตายและรอเผา
นี่คือโบดำที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา

บริหารผิดพลาดล้มเหลว
มีคนติดเชื้อและตายจากโรคโควิด
อย่างน่าเวทนาจำนวนมาก
แต่รัฐบาลพยายามกลบเกลื่อน
ไม่พูดถึงเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้
ซึ่งคงเป็นฝันร้ายที่รัฐบาลไม่อยากได้ยินใครพูดถึง
มีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนว่า

ได้ทำลายระบบสาธารณสุขที่ดีของไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รัฐบาลปล่อยประละเลยให้มีการทุจริตการเบิกจ่าย
การเบิกจ่ายเงิน นะครับของคลินิกชุมชนอบอุ่น
ซึ่งเป็นคลินิกของภาคเอกชนที่เข้ามาทำงาน
ร่วมกับทางราชการดูแลพี่น้องประชาชนในระดับ
ที่ใกล้ชิดกับประชาชนเป็นอย่างมาก
จากที่มีอยู่ทั้งหมดสองร้อยแห่ง

แทนที่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น
รัฐบาลจะแก้ปัญหาโดยลงโทษหรือปิด
เฉพาะคลินิกชุมชนอบอุ่นที่มีการทุจริต
แต่กลับสั่งปิดคลินิกชุมชนอบอุ่นทั้งหมด

ทำให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครมากกว่าสองล้านคน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนยากคนจน
ขาดหน่วยบริการด้านสาธารณสุขระดับปฐมภูมิ
ที่บริการใกล้ชิดประชาชนในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด
ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีผู้ป่วยถูกทอดทิ้ง
ไม่มีหน่วยงานเข้าไปดูแลใกล้ชิด
ปล่อยให้มีผู้ป่วยนอนตายจากการติดเชื้อโควิดตามบ้านตามถนนหนทาง จำนวนมาก
ที่จะดูแลรักษา ทราบว่าต่อมาคลินิกชุมชนอบอุ่น ที่ทางรัฐบาลได้ขอร้องให้กลับมาดูแลประชาชน
ในการให้บริการเบื้องต้น คอยส่งน้ำส่งข้าว วันละสามมื้อ
ส่งยาส่งอุปกรณ์ให้ผู้ป่วยที่กักตัว ตามบ้าน ตามศูนย์พักคอยในชุมชน
ตามข้อตกลงที่มีปัญหาเกิดขึ้น
แต่ก็มีปัญหาอีกครับคือรัฐบาล ติดค้างไม่จ่ายเงิน ให้กับคลินิกชุมชนที่ทำงานดังกล่าว
คลินิกชุมชนหลายแห่งพากันปิดตัวเอง ไม่ให้บริการประชาชนต่อไป
ส่งผลให้ประชาชนคนยากคนจนในกรุงเทพมหานครเดือดร้อนจากเหตุการณ์เหล่านี้
จึงยืนยันว่า นี่คือการทำลายระบบสาธารณสุขปฐมภูมิในกรุงเทพมหานคร
ทำให้เกิดความล้มเหลวไม่สามารถรองรับวิกฤตโควิดครั้งนี้ได้
พรรคเพื่อไทยจึงขอเสนอให้รัฐบาล ต้องรีบเข้ามาแก้ไขโดยด่วน
งานชิ้นโบดำอีกอันหนึ่งที่ต้องจารึกไว้คือ
ในช่วงที่มีการระบาด
ตามแคมป์คนงานตามโรงงานในช่วงปี สองพัน
รัฐบาลประกาศว่าจะปิดแคมป์คนงานปิดโรงงาน
ข่าวนี้ออกไปทำให้คนงานตามแคมป์ตามโรงงาน
เมื่อ ได้พากันแตกกระเจิงหนีกลับบ้านต่างจังหวัดจำนวนมาก
เห็นจากรถคนงานที่วิ่งตามถนนสายหลัก
เช่นถนนมิตรภาพในภาคอีสาน ถนนพหลโยธินในภาคเหนือ
ก็เหล่านี้นะครับเป็นสาเหตุสำคัญที่ ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น
ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลปล่อยให้มีกระบวนการขนแรงงาน
เถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาโดยไม่ผ่านระบบคัดกรอง

มีโรคโควิดระบาดหนักที่จังหวัดสมุทรสาคร
แม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวคราวการ
ขนแรงงานต่างชาติเข้ามา ตามสื่อ ทุกวัน
รัฐบาลต้องเอาใจใส่ต้องรีบปราบปรามแก้ไขโดยด่วน
การที่รัฐบาลสั่งปิดโรงเรียนปิดกิจการต่างๆ
ครับได้เกิดความเสียหายตามมาอย่างมหาศาล
ทั้งด้านสุขภาพอนามัย ด้านเศรษฐกิจและสังคม
มีผู้เสียชีวิต สองหมื่นสองพัน คน
ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต
ที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดว่า
เมื่อมีผลตรวจพบติดโควิดห้ามเดินทางไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง

รัฐบาลขอให้รอที่บ้าน และมีรถพยาบาลไปรับถึงบ้าน
แต่ในทางปฏิบัติผู้ติดเชื้อโควิดกลับถูกทอดทิ้ง
ไม่มีรถพยาบาลไปรับเข้าโรงพยาบาลตามที่รัฐบาลเคยแจ้งไว้
รอแล้วรอเล่าจนเสียชีวิตตามบ้านตามข้างถนน
อย่างทรมานโดยไม่มีโอกาสได้รับการรักษา
ซึ่งถือว่าเป็นความผิดพลาดบกพร่องของรัฐบาลโดยตรง
มีญาติผู้เสียชีวิตจำนวนมากไปเรียกร้องการเยียวยา
แต่ไม่มีคำตอบจากรัฐบาล จึงขอถามแทนพี่น้องประชาชน
ถามแทนญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต เพื่อตอบให้ชัดเจนว่า
รัฐบาลสำนึกในความผิดพลาดของรัฐบาลหรือไม่ และรัฐบาลจะมีการเยียวยา
ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดดังกล่าวหรือไม่อย่างไร
จะให้ญาติผู้เสียชีวิตไปติดต่อที่หน่วยงานใด
ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาลบริหารจัดการวัคซีนโควิด
ผิดพลาดล่าช้า ไม่ทันเวลา มีการกระจายวัคซีนไม่เป็นธรรม
รัฐบาลทำสัญญาจัดซื้อวัคซีนไม่รัดกุม จัดหาวัคซีนคุณภาพต่ำ
แต่ราคาสูงมาให้คนไทยฉีด ปิดกั้นโอกาสของประชาชนในการ
เลือกฉีดวัคซีนชนิดอื่นที่ประชาชนต้องการ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รัฐบาลมีพฤติกรรมจงใจกีดกันภาคเอกชนที่มีศักยภาพ ไม่ให้นำเข้า
เป็นผลให้คนไทยต้องเผชิญชะตากรรมอันเลวร้ายที่สุด ติดโควิดถึงสองล้านหกแสนคน
ตายถึง สองหมื่นสองพัน คน ช่วงที่โควิดระบาดหนัก
วัคซีนไม่พอวัคซีนไม่มา เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว
วัคซีนชนิดต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามาจนล้นสต็อก จนหลายโรงพยาบาลฉีดไม่ทัน
จึงขอถามว่า มีวัคซีนโควิดที่รัฐบาลจัดซื้อมา
เหลือใช้จนหมดอายุต้องทิ้งหรือทำลายไปเป็นจำนวนเท่าใด ท่านประธานที่เคารพ
เป็นที่น่ากังขาอีกเรื่องหนึ่งว่า ในการจัดซื้อวัคซีนโควิด
มีคนได้ผลประโยชน์ ซึ่งท่านสสประเสริฐจันทรรวงทองสส
จังหวัดนครราชศรีมา ได้ สอบถามในการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ ครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แต่รัฐบาลยังตอบไม่ชัดเจน ครับ
สิ่งที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก็คือ วัคซีนโควิดในเด็ก
นำวัคซีนชิโนแวคซึ่งเป็นวัคซีนยอดนิยมของรัฐบาลชุดนี้
นำมาฉีดให้เด็กอีก มีคนสงสัยว่ารัฐบาลต้องการระบายวัคซีน
ที่เหลืออยู่ในสต๊อกจำนวนมากใช่หรือไม่
รายละเอียดจะมีผู้อภิปรายซักถามต่อไป
ตัวเลขการเจ็บป่วยที่ทางราชการประกาศออกมาในแต่ละวัน
เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เคลือบแคลงสงสัยว่า
ตัวเลขที่ประกาศอาจจะน้อยกว่าความเป็นจริง
หรือว่าเป็นเทคนิคที่ทำให้ประชาชนดูว่าสถานการณ์โควิด

พอมีตัวเลขผู้ป่วยสะสมมากขึ้น

เพื่อให้ตัวเลขผู้ป่วยสะสมน้อยลง

ตัวเลขผู้ป่วยที่มีการตรวจพบ
ก็จะไม่นับรวมกับตัวเลขผู้ป่วย

รัฐบาลประกาศจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่

แต่ถ้าไปนับรวม
กับผู้ที่ตรวจแล้วเป็นบวก
จะรวมเป็นมีผู้ป่วยถึง
หมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปด คน

ไม่นานรัฐบาลจะไม่ประกาศตัวเลขผู้ติดเชื้อ
แต่จะประกาศเฉพาะตัวเลขผู้เสียชีวิต

แต่อาจจะประกาศเป็นรายสัปดาห์รายเดือน
ซึ่ง เห็นว่ารัฐบาล
ควรจะรายงานตัวเลขเช่นเดิม

ในเรื่องสิทธิการรักษาผู้ป่วยโควิด
รัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงสิทธิการรักษาพยาบาลโควิดแบบฉุกเฉิน
หรือยูเซฟในปัจจุบัน
ให้เป็นการใช้สิทธิ์รักษา พยาบาลตามสิทธิ์
เช่นใครมีสิทธิ์บัตรทอง

ใครมีสิทธิ์ข้าราชการก็ให้ใช้ตามสิทธิ์นั้น
ซึ่งเห็นว่ายังมีข้อจำกัดมากมาย
จะมีผู้อภิปรายลงรายละเอียดต่อไป

รัฐบาลจะประกาศให้โรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่นของประเทศไทย

เพราะองค์การอนามัยโลกยังเตือนประเทศต่างๆให้ระมัดระวังในเรื่องนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลล้มเหลวในการถ่วงดุลระหว่าง
การป้องกันควบคุมโรคโควิด
กับการประคับประคองเศรษฐกิจของประเทศไม่ให้เสียหาย
ถือรัฐบาลชุดนี้ล้มเหลว
เพราะรัฐบาลได้ใช้เงินเป็นมูลค่ามากมาย
ในการควบคุมโรคโควิด
ถ้าคิดจากความเสียหายทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจและมาตรการอื่น
จะเห็นว่าเป็นมูลค่ามหาศาล

เมื่อครั้งที่ระบาดแรกในปี สองพัน
ในช่วงที่การระบาดใหม่ๆตัวเลขผู้ป่วยน้อย

แต่รัฐบาลตัดสินใจใช้ยาแรงประกาศพรกฉุกเฉินทั่วประเทศ สั่งปิดกิจการต่างๆ ปิดโรงเรียนปิดพื้นที่จงทำให้เศรษฐกิจของประเทศเสียหาย
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่แทบจะหมดเนื้อหมดตัว

ตัวเลขเสียชีวิตในช่วงนั้นมีน้อย
เมื่อเปรียบเทียบความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศ

ส่วนเรื่องการเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยว

รัฐบาลก็ล้มเหลวอีก มีการเปลี่ยนหลักเก
เสียโอกาสขาดรายได้จากการท่องเที่ยว
จนทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยช้าลง
รัฐบาลใช้ประกาศพรกฉุกเฉินทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

เรื่องโควิดแต่ความเป็นจริง รัฐบาลใช้พรกฉุกเฉินไปใช้ในการปราบปรามนิสิตนักศึกษาประชาชน

หรือ ไปปราบปรามผู้ชุมนุมที่เรียกร้องความช่วยเหลือจากรัฐบาล
นอกจากนี้ ได้ทราบว่านายกรัฐมนตรียังใช้พรกฉุกเฉิน
รวบอำนาจการบริหารของกระทรวงทบวงกรมต่าง
จากรัฐมนตรีเจ้าสังกัดหลายกระทรวงมาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว
ตามความถนัดและวิธีการบริหารของ ผู้นิยมเผด็จการ

จากความผิดพลาดดังกล่าว
ทำให้เศรษฐกิจของประเทศซึ่งมีปัญหา

ต้องได้รับผลกระทบรุนแรงมากขึ้น
ในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่เศรษฐกิจเขาฟื้นแล้ว
แต่ของประเทศไทยยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง
ซึ่งจะมีผู้อภิปราย ต่อไป
จากความผิดพลาดล้มเหลวขาดสติปัญญา
ในการบริหารจัดการวิกฤตโควิด
จึงขอให้รัฐบาลพิจารณาตัวเองให้ถ่องแท้
อย่าหลงตัวเอง อย่าเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นพระราม
ตามที่ท่านกล่าวเปรียบเทียบเมื่อวานนี้
ขอให้ท่านรับฟังเสียงกลด่าของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อย่างน้อยที่สุดขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใจกล้า กล้าอ่านคอมเมนต์ของประชาชนจากเพจต่างๆหรือจากสำนักข่าวต่างๆ
ท่านจะทราบว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศสิ้นหวังในตัวท่าน
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภา
เพื่อให้โอกาสประชาชนเลือกคนเลือกพักที่เก่งกว่าดีกว่า
เข้ามาบริหารประเทศฟื้นฟูประเทศ ท่านอย่าอยู่ให้ประเทศไทยต้องตกต่ำกว่านี้
หากท่านฝืนอยู่ต่อไป ท่านจะได้ทราบว่า งอมพระรามเป็นอย่างไร